คุณผู้ชมคะถามคุณผู้ชมถามคุณทัศนัยด้วย
เวลาที่เอารถไปซ่อมที่อู่นานสุด

เดือนสองเดือนก็ร้อนใจเดี๋ยวนี้จะพาไปดูสี่ปีค่ะคุณผู้ชม

ปีเพราะว่าทางกู้ภัยที่เขาเป็นจิตอาสา
ใช้รถกระบะในการรับส่งศพให้กับชาวบ้านฟรีเนี่ยนะคะ
เขาประตูเสียแล้วก็เอาเนี่ยรถไปเข้าอู่
แต่ปรากฏว่าเจ้าของอู่บอกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวถัง

ทิ้งเอาไว้สี่ปีไม่ได้เปลี่ยนประตูนะคะ
เพราะว่าเจ้าของอู่ปิดอู่แล้วก็หนีไปเลย
เหลือเนี่ยสภาพนี้ซากรถนะคะ

เออคือเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ
นายวิโรธกาฟักอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทพนิมิตร

บอกว่าเนี่ยรถของผมคือกระบะนิสสันสีน้ำเงิน
ดูสิมันเหลือแต่กระบะส่วนท้ายเป็นซากรถ
สภาพมันผูกพังและเครื่องยนต์ขึ้นสนิมหมดแล้ว

คุณวิโรธเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่ารถคันนี้เนี่ยนะ
เคยใช้บริการรับส่งศพให้กับชาวบ้าน

แต่เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยประตูฝั่งคนขับมันเสีย
ผมก็เลยเอารถไปซ่อมที่อู่
เจ้าของอู่บอกว่ามันซ่อมเฉพาะจุดที่เสียตรงประตูไม่ได้
ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวถังส่วนหัวใหม่ทั้งหมดเลย
ตอนนั้นเนี่ยนะคุณวิโรธเขาก็งงนิดนึงเอ๊ะประตู
แต่ทำไมทำไมอยู่ดีมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาขโมยตัวถังส่วนหัวไปขาย
แล้วก็ปิดอู่ย้ายหนีไปเลย
ซึ่งเจ้าของเขาบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูทรศรีสัชนาลัยเพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วบอกแบบนี้คือลงบันทึกประจำวันไว้นะ
ไม่ต้องการจะดำเนินคดีเพราะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้เวรกรรมมันมีจริง
ใครทำอะไรไว้จะต้องได้รับผลกรรมแบบ